ในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมเราต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพระเอกชื่อดังคุณชาคริตแย้มนามด้วยนะคะที่ได้สูญเสียคุณแม่สมลักษณ์ไปนะคะด้วยโรคชราติดตามการรายงานได้จากคุณอิงดาวทันจันทร์ผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมา นักแสดงหนุ่มชาคริตแย้มนามและครอบครัวได้เดินทางมาที่ศาลาทองคำวัดยางพระอารามหลวงเพื่อเข้าพิธีรดน้ำศพคุณแม่สมรักแย้มนามที่เสียชีวิตไปด้วยโรคชราในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีค่ะ
บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าสำหรับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของคุณแม่สมรักแย้มนามหลังท่านป่วยด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบและรักษาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาสี่ปีจนล่าสุดเกิดภาวะแทรกซ้อนทำให้อาการทรุดหนักและเข้ารักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์จนกระทั่งเสียชีวิตเมื่อบ่ายวันนี้โดยวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี โดย
คิดแย้มนามลูกชายได้เปิดใจว่าทำใจและเตรียมใจมาระยะหนึ่งแล้วเนื่องจากอาการของคุณแม่ค่อนข้างหนักและเจ้าตัวก็ได้ดูแลท่านอย่างเต็มที่พร้อมได้มีโอกาสบอกลาท่านอย่างที่ตั้งใจไว้แล้วค่ะ
สำหรับพิธีทางศาสนาครอบครัวของชาคิดแย้มนาม
จะตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพคุณแม่สมรักแย้มนาม

และมีพิธีชาปนกิจศพในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้
ที่วัดยางพระอารามหลวงค่ะ
กิษดาวินถ่ายภาพ อินดาวทันจันทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากวัดยางพระอารามหลวงค่ะ

ก็เป็นบรรยากาศจากวัดยางพระอารามหลวงนะคะคุณผู้ชม
แต่จริงแล้วเนี่ยอย่างที่คุณชาคริสบอกว่า
คุณแม่ก็ป่วยด้วยโรคชะลามาสี่ปีแล้ว
และอย่างน้อยนะคุณแม่ก็จะได้รับบุญใหญ่
จากที่การที่คุณชาคริสเนี่ยเตรียมจะนำพระไปบรรจุให้คุณแม่ด้วยนะคะ
แล้วคุณชาคริสก็บอกเองว่าน้องโพได้รู้จักคุณย่าแล้ว
ยังไงก็ต้องแสดงความเสียใจมาในโอกาสนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ